คุณผู้ชมดูเรื่องของอุบัติเหตุนี้ก่อนนะครับ
นี่ชายคนหนึ่งเพิ่งจะถอยจักรยานยนต์มาใหม่เอี่ยมเลย
แต่ปรากฏว่าขับออกถนนแล้วก็ไปเจอสี่แยกวัดใจ
ไปชนกับรถของคุณครูเป็นรถกระบะคุณผู้ชม
มีวงจรปิดให้เห็นนะฮะว่ารถกระบะของคุณครูเนี่ย
เกือบทับศีรษะผู้ชายคนนี้แล้วครับ

แต่เราชี้ลูกศรเอาไว้ว่าผู้บาดเจ็บเมื่อกี้ถูกรถชนแล้วนะฮะ
เกือบถูกทับศีรษะคุณผู้ชมดูสิ
ศีรษะเขาหลุดเข้าใกล้ล้อแล้วนะฮะ
วงจรปิดบริเวณสี่แยกมังกรหรือว่าแยกวัดใจใกล้กับสถานีตำรวจภูทรแม่สอดจังหวัดตาก
จับภาพวินาทีรถจักรยานยนต์
ชนประสานงากับรถกระบะกลางสี่แยก
แล้วรถกระบะก็ลากทั้งคนทั้งรถจักรยานยนต์ไปบนถนน

ล้อรถกระบะเกือบจะทับศีรษะคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ตำรวจสพแม่สอดพร้อมด้วยกู้ภัยเนี่ย
รีบลงไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งเป็นสี่แยกลับสายตาทัศนวิสัยในการขับขี่ไม่ดี
แล้วเขาบอกว่าตรงนี้โอ้โหวัดใจจริงคุณ
เกิดมานักต่อนักแล้วสำหรับอุบัติเหตุนะครับ
จอดอยู่กลางถนนสภาพด้านหน้าพังยับเลย
มีคุณครูผู้หญิงอายุสามสิบห้าปีเป็นคนขับครับ
คุณครูไม่ได้บาดเจ็บนะแต่อยู่ในอาการตกใจสุดขีดนะครับ

ยังไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับก็ถูกชนจนเสียหาย
ส่วนคนเจ็บก็คือนายซาวินอ่องอายุ ยี่สิบห้า ปีหนุ่มเบนเจเพศพอดี

เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขาซ้ายหักแล้วก็ศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรง
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายซาวินอ่องกำลังขี่รถจักรยานยนต์คันใหม่เอี่ยม
คือยังไม่ติดป้ายเลยคุณจะบอกว่าป้ายแดงก็ไม่ได้
เพราะยังไม่ทันติดป้ายทะเบียนเลย
จะไปทำธุระนอกเมืองแม่สอดนะครับ
แล้วก็ขับมาถึงซุ้มประตูทางลอดซุ้มมังกรตรงนี้
แล้วก็เป็นแยกวัดใจก็เลยเกิดการเฉียวชนกันขึ้นนะครับ

ชาวบ้านร้องมาเลยบอกมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
แล้วก็ชาวบ้านบอกว่ามันมีอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
เพราะเกิดเป็นประจำมีทั้งเจ็บมีทั้งตาย
แต่ละปีจะมีคนมาสังเวยชีวิตที่สี่แยกมรณะนี้
หลายศพนะไม่ใช่แค่ศพสองศพ
สาเหตุส่วนใหญ่มาจากผู้ขับขี่รถทุกชนิด

แต่ว่ามันก็มีสัญญาณไฟนี่
ดูสิมันมีสัญญาณไฟแต่ดูมันเป็นไฟแบบไหน
คือไฟกระพริบแบบนี้ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเสีย

ปกติถ้าเกิดว่าเป็นไฟแดงมันก็จะขึ้นค้างเอาไว้เลยว่าเป็นไฟแดง

อันนี้ก็ต้องฝากหน่วยงานให้เข้ามาตรวจสอบหน่อยนะ